ส่วนผู้ชายคนนี้เนี่ยท่าทางมีพิรุธมาแปลก
มาสะดึกมาสี่ทุ่มพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
เสื้อไม่ใส่มีแค่กางเกงขาสั้นนะ
วนเวียนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งของผู้หญิงด้วย
หลังจากนั้นเขาเอาอะไรไว้ในมือแข็งยาว

สยมนี้เหรอ

หรือไปทำอะไร หรอกเอาไปดมแล้ว

เอาไม้มาแห่เข้าไปแห่เข้าไป

ลองบิดกรอนดูแล้วเอ้ยเข้าไม่ได้ก็เลยกลับมาอีกรอบพร้อมกับไม้ครับ
ไม้แข็งยาวเลยแล้วก็สอยไป พอได้ได้ปุ๊บก็เดินจากไปเลย
นี่คือสี่ทุ่มวันเสาร์ที่ผ่านมาแปดกรกฎาคม
บ้านของผู้หญิงคนนี้อยู่ในหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองซอยห้าครับ
สะพานสูงในกรุงเทพนี่เอง หญิงผู้เสียหายเนี่ยก็อยากให้ตำรวจช่วยจัดการหน่อย ครับ
จัดการโดยเร็วเลยนะเพราะถ้าชายคนนี้จิตไม่ปกติเนี่ย
มันอันตรายถ้าปล่อยไว้อยากให้ญาติพาไปรักษา
ไม่ใช่นั้นเธอก็ต้องกลัวสิซื้อตัวใหม่มาก็โดนสอยไปซื้อตัว
ก็โดนสอยไปอีกโดยเฉพาะถ้าเธออยู่บ้านคนเดียวก็กลัวว่าเดี๋ยวชายคนนี้อาจจะทำมากกว่าแค่สอยชุดชั้นในครับ
อาจจะเข้ามาได้เลยนะครับ